อ่ากินอาหารคาวแล้วต้องตามด้วยผลไม้ใช่ไหม?

เขาปลูกมะละกอพันธอนแลนด์ขายดีมาก
คือแบบเดือนหนึ่งรายได้เป็นแสนเลยนะ

กำลังออกผลผลิตเต็มสวนเลย
เจ้าของต้องนำกระดาษหรือว่าถุงปุ๋ยไปห่อเอาไว้นะคะ
เพื่ออะไรก็เพื่อปกป้องผิวมะละกอ
ไม่ให้เสียหายจากแสงแดดนั่นเองค่ะ
เจ้าของสวนบอกว่าเดิมเนี่ยทำนา

ปีหนึ่งมีรายได้ครั้งเดียวมันไม่คุ้ม
ต่อมาก็เลยมีโอกาสซื้อมะละกอพันฮอนแลนด์
ตามท้องตลาดกินแล้วก็อ้าวอร่อยดีนะ

มีข้อมูลทางวิชาการว่าปลูกขายได้ราคาดี

แล้วก็เขาก็ศึกษาข้อมูลว่าเออมันราคาดีนะ

ทั้งในและต่างประเทศเขาก็เลยตัดสินใจ
เช่าที่ดินสิบไร่ราคาหนึ่งแสนบาท

บ้านปากปวนหมู่สิบตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุง
เป็นเส้นทางหลักลงแปลงปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์
โชคดีค่ะมีน้ำจากลำห้วย
มีน้ำจากบ่อบาดานและสภาพดินดีมาก
การลงทุนปลูกเนี่ยลงทุนไปแปดเดือน
มะละกอพันธอนแลนด์คุณภาพดีผลดกลูกโต
ปัจจุบันนะคะมะละกอพันธ์ฮอนแลนด์
ขายส่งหน้าสวนกิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
ขายปลีกริมถนนหน้าสวนราคา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ฟังเสียงเจ้าของสวนกันหน่อยค่ะ เขามารับเอาอยู่กับสวนเลยครับ ผมไม่ได้ไปส่งนี่เสีย ก็มีกับพ่อส่งเขา พ่อให้เขาเขามาถามดูหลายแล้ว
ช่วงมันมันหน่วยสุกมันขาดอีกแล้ว เจ้าของสวนมะละกอบอกว่าช่วงนี้ยอดขายอยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมต่อวัน
รายได้ต่อเดือน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ รายได้ดีเลยทีเดียวนะ